กรุงเทพกันบ้าง ว่าบรรยากาศวันแรกมันเป็นยังไง เป็นไงบ้าง
หลายที่เขาบอกคึกคักแต่หลายที่เขาก็บอกว่ายังกล้ากลัวกลัวอยู่นะครับ
นี่คือที่ห้างสรรพสินค้านะครับ
คือมติสอบคอบอกว่าเปิดได้ทุกแผนกเลยนะจนถึงสองทุ่ม
ทางร้านเนี่ยมี ทางห้างเนี่ยมีมาตรการนะครับให้ลูกค้าลงทะเบียนสแกนไทยชนะวัดอุณหภูมิ
ก่อนเข้าบริการในห้างนะครับ
เขาบอกว่าลูกค้าสามารถเอาสิ่งของที่ซื้อจากตรงไหนก็ได้เนี่ย
มาเข้าตู้อบฆ่าเชื้อได้
ขณะที่พนักงานในห้างนะครับสังเกตดูได้นะครับ
เขาจะมีสติ๊กเกอร์ติดนะครับเพื่อบอกว่าพนักงานได้ผ่านการตรวจคัดกรอง
วันแรกเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาแวะเข้าร้านอาหารในห้างนะครับ
เพราะว่าไม่ได้นั่งกินมานานเขาบอกว่าไม่ได้นั่งกินมานานเป็นเดือนเดือน
คิดถึงคิดถึงนะฮะ
คือตามมาตรการของสบคนี่แหละนะครับ
ผู้จัดการร้านปิ้งย่างนะครับในห้างเนี่ยบอกว่าตื่นเต้นเหลือเกินได้กลับมาทำงาน
แล้วก็มาให้บริการลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทางร้านก็ปฏิบัติตาม มาตรการอย่างเคร่งครัด
เปิดรับลูกค้าเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นห้องแอร์ไงฮะนะครับ

ส่วนลูกค้าก็บอกว่าตื่นเต้นนะที่ออกมาเดินห้างอีกครั้งหนึ่งในรอบสองเดือน
แม้ตัวเลขผู้ติดยังสูงอยู่ก็ตามแต่ก็ฉีดวัคซีนครบแล้ว
พอออกมาข้างนอกก็ป้องกันอย่างรัฐกลุ่มนะครับ
และน่าจะเป็นการ เป็นเกราะป้องกันตัวเขาได้อีกระดับหนึ่ง
ไปดูร้านอาหารที่ย่านบางลำพูกันบ้าง
แม้จะมีมาตรการผ่อนคลายให้นั่งกินในร้านได้แล้วนะครับ
แต่บางร้านก็เปิดขายให้เฉพาะซื้อกลับบ้านเท่านั้น
คือยังไม่อยากให้นั่งกินในร้าน
ส่วนร้านที่เปิดให้นั่งได้ก็มีการเว้นระยะห่างของโต๊ะ

แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังเงียบเหงานะฮะ
เพราะว่าหลายคนก็ยังกังวลเรื่องความปลอดภัย
ส่วนร้านตัดผมอะร้านตัดผมร้านนวดเป็นยังไง
ก็ติดป้ายนะครับเปิดให้บริการแล้วล่ะ
แต่เท่าที่ทีมข่าวสำรวจดูพบว่ายังมีลูกค้ามาใช้บริการบางตา

เพื่อความปลอดภัยและลดความแออัด

แล้วปิดท้ายกันที่คนชอบจ็อกกิ้ง
คนชอบวิ่งคนชอบไปที่สวนสาธารณะ
วันแรกนะครับก็ประปรายฮะคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าวันแรกแล้วมันเป็นวันทำงานด้วย
ก็คนมาออกกำลังกายกันไม่มากนักนะครับ
ส่วนคนที่มาก็บอกว่าแม้ยังกลัวโควิดอยู่
แต่การได้ออกมาวิ่งในสวนสักนิดแล้วมันกระปรี้กระเป๋า

เห็นไหมนี่พี่สุดยอดทีเดียว
หน้ากากอนามัยด้วยแล้วก็เวลาวิ่งก็เว้นระยะห่างด้วย

วันนี้ก็ไปได้วันนี้ก็ตกอีกเหมือนกัน ค่ะตกเหมือน กัน ถ้าใช่ปุ้ยไปปุ้ยไปถ่ายรูปแล้วก็กลับ พอแล้วแค่นั้นพอแล้วนะฮะมีหน้าที่แค่นี้พอ